ไม่รู้พี่เบิร์ตกับปุ้ยเคยแอบหลงรักเพื่อนสมัยเรียนหรือเปล่า

รักเขารอเขาแต่เขาไม่รอ
เคยไหมสุดท้ายแล้วเขาไปแต่งงาน
แต่ก็ต้องชื่นชมยินดีแต่ว่าจังหวะที่รถน้ำสัง

เป็นเพื่อนกันมาก่อนนั่นแหละคุณผู้ชมนะฮะก็เป็นคลิปสนุกสนุกขำครับที่เพื่อนกันไปอวยพรกันผูกข้อไม้
ข้อมืออะไรอย่างเงี้นะฮะเพราะหนุ่มคนนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทกันกับเจ้า
ร้องเพลงให้รักมาห้าปีเป็นเพลงอมตะของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณเนอะ
ไม่รู้จะแทนคำโวยพรยังไงเอาความในใจแล้วกัน
เพราะว่าเจ้าสาวเป็นเพื่อนสนิทกันมานะฮะ
ก็เรียกเสียงฮาให้กับคนในงานได้

ผู้ชายเขาก็มาตอบว่าหลงรักเจ้าสาวครับแต่เขาไม่รอครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ร้องเพลงรักมาห้าปีขึ้นในงาน
แต่ก็ย้ำว่างานแต่งเนี่ยเป็นงานแต่งของเพื่อนก็เลยตลก
แต่ไม่รู้คำว่าหลงรักเนี่ยแอบหลงรักจริงหรือเปล่า

แล้วคือเจ้าบ่าวหัวเราะน่ากินมากเลย
เห็นไหมสนุกสนานเป็นบรรยากาศที่ที่ชื่นมื้นดี น่ารักก็ดูดูดู
หัวเราะมาแรงมาก
เขาถึงว่าไงงานแต่งบางทีถ้าเราเอาเพื่อนสนิทไปแล้วแบบ